เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งจุดอีกหนึ่งที่

แล้วตอนนี้มันโผล่ออกมาแล้วมันโผล่มา

อยู่นี่ไงอยู่ที่รถ คันนี้ โอ้โ ห

นายดูสมบูรณ์นะโทนนะช่วงนี้นะ
ที่อ่างทองครับที่วัดใหม่โคกมรุมนะครับ
โทนมันมานอนเล่นบนรถกระบะคันนี้

นอนที่รถคันนี้เดี๋ยวก็เป็นประเด็นหรอกโทน
เป็นไปแล้วเป็นไปแล้วครับน้องใบตอง
เพราะว่ารถคันนี้มันมีที่มาที่ไป

นายสำโรงโพรังเศรษฐี
เป็นกรรมการวัดใหม่โคกมรุมเล่าให้ฟังว่า
เจ้าโทนเนี่ยเคยติดไปกับรถแม่ค้าคันนี้นี่แหละ

โทนหายไปจากวัดแห่งนี้อยู่สามวันก็เพราะมันติดรถคันนี้ไป

แล้วมาวันนี้รถคันนี้มาอีกครั้ง
โทนไม่พลาดกระโดดแหมะลงไปที่ท้ายกระบะคันนี้อีกครั้ง

โทนมันเป็นแมวเซลปของที่นี่
ถ้าเกิดว่าเจ้าโทนหายไปนี่นะ
แม่ค้าขายลอตเตอรี่นี่แถวนี้นี่โอ้โหเดือดร้อน
เพราะว่าอะไรเจ้าโทนมันชอบไปเดินวนเดินเล่นอยู่บนแผงลอตเตอรี่ของแม่ค้าเขา

ซื้อตามรอยเท้าของเจ้าโทนนี่แหละ
ว่าเป็นแมวกวักนำโชค
แล้วถ้าเกิดโทนไม่อยู่โทนหายทำไง

แต่นั่นเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องของความเชื่อนะ

คนเอ็นดูไงใช่ไหม
ใครอยากไปนะครับผมว่าไปเนี่ยก็ไปกราบไหว้ไปขอโชคขอลาบเนี่ยก็แล้วแต่ละกัน

เข้าวัดผมว่าคิดซะว่าไปทำบุญแล้วกันเนาะ
ต้องค่ะถ้าเกิดเอ็นดูมันก็ไปเอาอาหารไปเลี้ยงมันไปเล่นกับมันได้มันเชื่องแล้วคุณผู้ชมแต่ว่าจ้ะ